พี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านบางหัวเลนแปดริ้วฉะเชิงเซา
ถ้าท่านได้ยินเสียงนี้แล้วท่านตั้งใจดูข่าวนี้หน่อย

โดยเฉพาะที่ท่านที่จะไปงมกุ้งหาปลาในคลองบางเลน

จมเขี้ยวครับน้องมิ้น
นี่คือขาของผู้หญิงคนหนึ่งฮะ ไปงมกุ้งแต่เจอไอ้เข้ครับ
นี่คือขาของนางสาวพัชนีดำรงพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
ถูกจราเข้ในแม่น้ำบางประกงกัดเข้าให้
ตอนไปงมกุ้งอยู่ในคลองบางเลนบ้านบางหัวเลน
หมู่สี่ตะบนสาวชะโงกอำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราครับ

นี่ไม่ใช่โดนเฉพาะข้างหลังนะนี่แสดงว่ามันมันงับทั่วเหมือนกันดูดีดูดีดู
นี่น่องด้านหลังขาซ้ายแล้วก็มีต้นขาอีกหัวเข่าอีกอะ
โอ้โหลึกพอสมควรนะเนี่ย
ถูกกัดสองจุดคือเหนือหัวเข่าซ้าย
แล้วก็มีบาดแผลขนาดเล็กหนึ่งจุด
แล้วก็จุดที่สองคือน่องซ้ายนะครับ
โอ้โหเป็นรอยฟันเห็นชัดเลยว่าฟันไอ้เข้น่ะ
โอ้โหเจ็บปวดสิครับเจ็บโอ้โห
นางสาวพัชรีเล่าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะ
เธอเนี่ยไปที่คลองหลอดแถวบ้านนะครับ
เพื่อไปงมกุ้งตามวิถีที่เคยทำปกตินี่แหละ
ระหว่างเดินงมกุ้งไปเดินเดินงมกุ้งไป
เอ้ามีโพรงโพรงที่ต้นมะขามกำลังจะก้าวข้ามไปนะครับ
เอี้ยวตัวหันหลังไปไอ้เข้มันพุ่งเข้าจู่โจมครับ
คุณผู้ชมครับ โอ้ย
งั้นเคยเคยขึ้นบ่อยข้างนอกอะ มันมีเสียงนะ
ไม่มีมันจมน้ำนี่ อ๋อจมน้ำอ๋อแล้ว
ตอนมันกัดน่ะเราก็ยกขากระชาก

พี่มันก็ฟ่างนะมันขึ้นมาได้ยังไง พอมันกัด
แล้วเรายกขาหนีมาเนี่ยแล้วคุณยายมองเห็นใช่ไหมว่ามันเป็นจราเข้
มองเห็นตอนยกขาขึ้นแล้ววิ่งขึ้นมา

หัวยาวประมาณศอกหนึ่ง อืม
เห็นช่วงของคอคอใหญ่มากน่ากลัว
ป้าพัชนีเล่าจบปั๊บยกมือท่วมหัวเลย
นึกถึงพุทธคุณของหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกนี่ฮะนี่ฮะ

ห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลา

แม่จะไม่ทิ้งอาชีพเดิมไอ้งมกุ้งแม่น้ำ
ก็ยึดอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กนะ
แต่คงไม่ไปเอาแล้วไอ้คลองนั้นเปลี่ยนคลองดีกว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่ยังจับไอ้เข้ไม่ได้จราเข้ไม่ได้เนี่ย

ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำบางประกงตอนนี้นะพี่
ที่งมกุ้งนะฮะทอดแหระวังตัวเป็นพิเศษหน่อย
อาจจะถูกไอ้เข้มันงับเขาได้นะครับ
ในช่วงสองปีที่ผ่านมาในแม่น้ำบางประกงนะครับ
จราเข้ว่ายน้ำเห็นตัวเห็นตัวอยู่บ่อยครั้งฮะ
นางสาวสุภาพรดำรงพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปี

ตอนแรกไม่เชื่อหรอกว่าคลองเล็กอย่างนี้จะมีไอ้เข้ได้ไง
นี่ฮะนะฮะยังคิดว่า คุณป้าพัชนีแกล้งเลยตอนแรก
แต่พอเห็นแผลแล้วตกใจ
มันเขี้ยวไอ้เข้จริงนะฮะดูก็รู้ว่าเขี้ยวไอ้เข้
แล้วพานักข่าวไปดูสภาพกางเกงที่พี่พัชนีเขาใส่น่ะนี่ครับ

กางเกงขาดเป็นรอยเป็นรอยเขี้ยวจราเข้เลยนี่ครับ
นี่ตรงหัวเข่าเนี่ยผมว่าเนี่ยนะฮะ

นอกจากนี้นะยังมั่นใจว่าเป็นไอ้เข้ตัวเดียวกันกับ

สัปดาห์ที่แล้วมีคนเห็นหน้าวัดสมานนะคุณผู้ชมนะ
ล่าสุดเพจวัดสมานรัตนารามโพสต์ภาพ
บอกจับได้แล้วครับ จับได้แล้วนะฮะ

คือไปเจอรอยเท้าใหม่ตรงข้างป่านะฮะ
แล้วก็ใกล้กับอาคารปฏิบัติธรรม
อีกตัวแต่ตัวเล็กแป๊บเดียวโต

จับให้ได้ครับชาวบ้านจะได้อยู่อย่างสบายใจฮะ

เข้เห็นมันตัวขนาดนี้ จังหวะว่ายเนี่ยจังหวะพอมันโผล่ตัวฟ้าบขึ้นมาแล้วว่ายหนีนี่กล้องดูนะดูนะตอนตอนพอเรือเข้าไปใกล้นะเรือเข้าไปใกล้